กับเราสองคนเช่นเคยค่ะชิสาและชนะในคู่กัดสะบัดข่าว

ห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะเจ้าเวลาดีๆแบบนี้มาเจอกับพวกเราทั้งสองคน
ย้ำกันตรงนี้เพราะหลายคนอาจจะมาผิดเวลามาให้ถูกเวลารับรองดูกันไปแบบยาวเลย
ถูกต้องแล้วหนึ่งชั่วโมงเต็มนะใครอยากจะทักทายพูดคุยกับเราก็แชทมาทางไลน์หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะ ครับ
พูดถึงเรื่องราวของความหวังลุ้นกันทุกต้นเดือนกลางเดือนก็คงต้องนึกถึงสลากกินแบ่งรัฐบาล
จะบอกคุณผู้ชมว่าต่อไปนี้นะจะซื้อได้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้ซื้อในราคาแปดสิบบาทตรงๆเป๊ะๆเลยล่ะค่ะ
รายละเอียดเป็นอย่างไรเราเล่าให้ฟังแบบนี้
ต้องบอกว่าทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลเขามีโครงการขึ้นมาค่ะคุณช

แต่ต้องบอกว่าจะเริ่มต้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครและนนทบุรีก่อนนะคะ
วันนี้มีตัวแทนทั้งหมด สี่สิบสี่ เขต จากทั้งหมด สามสิบ เขตที่เตรียมเอาไว้นะคะ
ซึ่ง สี่สิบสี่ เขตเนี่ยจะสามารถจัดจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของภาครัฐได้ในราคา แปดสิบ บาท
ใครอยากซื้อต้องไปซื้อในสี่สิบสี่เขตนี้

แล้วจ่ายเงินด้วยแอปพลิเคชันเป่าตังคุณชนะ

เราใช้อยู่แล้วนะเราก็ไม่ต้องควักเงินให้จะต้องสัมผัสกับเชื้อโรคอะไร

แล้วก็เริ่มจำหน่ายนะคะตั้งแต่สิบเจ็ดมิถุนายนคือเมื่อวานนี้
เอาล่ะเอางี้ละกันใครอยากจะรู้ว่ามีจุดขายที่เขตไหนบ้าง
ใกล้บ้านหรือที่ทำงานของคุณนะครับก็สามารถไปเช็คข้อมูลจุดขายแต่ละจุดได้ที่เว็บไซต์
ใช่แล้วใช่แล้วคือโครงการนี้ก็เพื่อแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคานั่นเอง
มันเป็นปัญหาสุดคลาสสิกจริงนะครับกับการไปซื้อลอตเตอรี่ในราคาที่แพงกว่าแปดสิบบาท

ฉันเคยเห็นอย่างนี้ด้วยกันต้องยอมรับจริงว่าเคยเห็นนะคะแต่ก็ไม่กล้าจะซื้อ

ก็ว่ากันไปนะเอาซื้อแบบที่สบายใจน่ะดีที่สุด

แล้วบางครั้งบางคราวเวลาเราเปิดดูมือถือนี่

โอ้โหผมชอบดูมากยิ่งเป็นเด็กแล้วผมชอบยิ่งชอบดู
อุ้ยเด็กขนาดไหนวัยไหนคะ เด็กตัว
เล็กที่มาเต้นโคเวอร์
แล้วไปเจออยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าดังมากในโลกโซเชียล

ท่าทางเลยเดี๋ยวถ้าเขย่าเข่าเขา เออ เออ

โอ้เขามีอุปกรณ์ในมือ
แป้งเด็กแป้งเด็กของเขา

กดไลค์กดแชร์กันยกใหญ่เลยนะครับ

พ่อบอกน้องนี่ชอบเต้นเป็นชีวิตจิตใจ

สต์ไงเป็นคลิปน้องเต้นอยู่หลายคลิปเลยนะนี่นี่นี่นี่ดูโอ้โห

เริ่มมีพวกอุปกรณ์อุปกรณ์

มีกระป๋องกระป๋องแป้งติดไม้
ติดมือแล้วบอกว่าต้องติดมือขวาตลอด
เฮ้ยทำมาเป็นไมโครโฟนหรือเปล่า เออแบบเนี้ย

แล้วดูแล้วแหมน้องเป็นคนใต้ใช่ไหม

ถ้าบ้านดิฉันก็เต้นม่วนเต้นคักเต้นแน่

คุณผู้ชมถ้าพูดถึงเรื่องของการเต้นแล้วเนี่ย
เราต้องตรวจสอบเครื่องแต่งกายของเราให้ดี ว่ารัดกุมมิดชิดหรือไม่ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตรวจสอบให้ดี ครับ เออ
เต้นไปเต้นมาอาจจะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้
ค่ะ โอ้โหเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดโอ้โหโอ้โห เก็บแทบไม่ทันโอ้ดูดูดู หรือเปล่านั่นน่ะสิแม่ เออ

ถึงถึง ถึง ถึงถึง ถึง ถึง ตึงตึง ตึงตึง ตึง ตึง
อุ้ยหลุดแล้วล่วงลงมาแล้ว
เขามีอายุถูกไหมอายุการใช้งานโดยเฉพาะอะไรที่มันยืดได้หดได้
เออเดี๋ยวนะอะไรที่มันยืดได้หดได้มันคืออะไร
กางเกงในนั่นแหละ
กางเกงในหรือกางเกงลิงก็แล้วแต่จะเรียก
มันมียางยืดคุณชนะถูกไหม
ถึงเวลาของมันก็มีการเสื่อมได้ ยางมันหดมันคลายได้ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณใช้นานเกินไปน้องอาจจะสละชีพแบบนี้
ขณะที่คุณกำลังออกไปใช้ชีวิตก็
เพราะฉะนั้นดูมันด้วยว่ามันถึงแก่อายุของมันหรือยัง แต่บางที
ถ้าถามท่านชายนะ

มันแอบลง

คุณไม่กลัวว่ามันจะเล็ดลอดออกมาทักทายประชา

ไม่หรอก มิดชิด เอาแต่งตัวให้มันรัดกุมแล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะคะ เอา
คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของสุนัข

มันมีจมูกที่ว่องไวมาก

ถูกเขามันไวต่อกลิ่นมากกว่ามนุษย์หลายเท่า
ถูกต้องเอาไปดูอาการมันหน่อยแล้วกัน
ถ้ามันเจอกับกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์หรือเปล่านะ
ทำไมมันถึงมีท่าทางแบบนี้ครับ
รักกันจริงอย่าทำอย่างนี้

ไม่ใช่หรอก แหม
คืออย่างนี้ดิฉันว่าเขาต้องเป็นเจ้าของกับสุนัขที่รักกันมาก

ฝึกจนมันรู้คุ้นเคยกัน

ให้หนูเนี่ยลงไปนอนชักดิ้นชักงอ

เห็นแล้วใจคอไม่ดีเป็นห่วงสุนัข

ฉันก็เข้าใจนะว่าคุณคุณรู้สึกยังไง

เพราะว่าผู้หญิงมาเปิดกระโปรง
ถูกไหม ใช่ไหมใช่ไหมดิฉันเข้าใจอ่าแต่ว่าอันนี้ก็อย่างที่บอกไป ใจคอไม่ดี
ว่าเป็นคลิปหยอกกันน่ารัก ครับ
ไปดูอีกหนึ่งคู่แล้วกัน
เป็นคู่หนูน้อยคนนี้ที่กำลังเรียนออนไลน์กับแมวของเขา
เขาสนิทสนมกันขนาดไหน
ตอนเรียนเรียนด้วยกันหรือไม่ไปดูกันค่ะ

หนูน้อยคนนี้ตั้งใจเรียนออนไลน์
เห็นไหมทำการบ้านด้วยแต่แม่เจ้าแมวตัวนี้คลอเคลียร์ตลอดเวลา

ยังไงเออทำไมอะทำไมไม่เว้นว่างห่าง

จะให้ดูว่าแมวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เวลามันชอบคอเคลียร์คอเคลียร์
ขอนิดนึงขอนิดนึงเหมือนแมวของผมเลย
เจ้าทองขาวหน่อย นะ โอ้ย เจ้า ทองขาวเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ
ไหนอาการมันเป็นยังไงคะ ขอดูใกล้ๆชัด ให้ดู
ดม นี่คือเท้าของผมนะครับผมไม่ค่อยเชอไม่ค่อยจะโชว์เท้าให้ใครเขาดูเท่าไหร่
โอ้ดอมดมตั้งแต่ตั้งแต่สีตั้งแต่ให้ปลายเท้าจรดศีรษะอย่างนั้นหรือเปล่า

ผมก็รู้สึกเออทำไมทองขาวปากเหม็นจังเลย
ดิฉันว่าไม่ใช่ทองขาวหรอกค่ะ
คุณก้มดูเท้าคุณก่อน

นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมโชว์หัวแม่แม่โป้ง

เขาคงดีใจมากขอบคุณมากนะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าคุณชนะ

สำเนียงเสียงเล่าขานของแม่ค้าด้านหลังผมเนี่ย

เวลาเขาจะขายน้ำปั่นขายธรรมดาไม่ได้
ต้องขายให้แบบมันมีท่าทางมีเอกลักษณ์

ต้องโคโค่จะมาโกโก้ปั่น

เฟ เออนมปั่นต้องทำไง

ฉันว่าคุณครูสอนภาษาอังกฤษขอเกรดคืน
แต่อย่างนี้ แม่ค้าเขามีลีลามากเลยนะ
มันเป็นเรื่องของการพูดคุยกันกับลูกค้าให้ รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกัน ค่ะ
รู้สึกว่าสนิทสนมกันเวลาขายของให้กันมันจะได้มีความสุข
สนุกสนานกันไปคนขายก็เพิดเพลินคนซื้อก็มีความสุข

ใช่ไหมล่ะภาษาอังกฤษยุคนี้สมัยนี้มันสำคัญ
ใครก็ต้องพูดได้อย่างคุณชิสาคุณภาษาอังกฤษคุณก็ได้
ดิฉันจะบอกว่าดิฉันเนี่ยชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็ชอบเมนูโกโก้ปั่นด้วย

จะต้องพูดว่า ค่าแขก
คาแคร์ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าค่าโข

ต้องสั่งให้ถูกคือโกโก้ปาน
โกโก้ฝันพูดภาษาไทยง่ายเข้าใจกัน ใช่

เห็นว่าชอบเมนูน้ำผึ้งมะนาว

ก็ดิฉันเจอคุณที่ร้านน้ำปั่นไง
คุณสั่งน้ำผึ้งมะนาวอยู่ดิฉันสั่งโกโก้ปั่น
ดิฉันจำได้วันนั้นดิฉันขอให้คุณจ่ายตังค์ให้คุณก็ไม่จ่าย

วงการอะไรนะแม่ค้าไลฟ์สด

อ๋อคุณจะเปลี่ยนเรื่อง ไปดูเรื่องนี้กันดีกว่า
เลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแม่ค้าคนนี้

งาน pre-order นะ

ตัวนี้เป็นงานหอยมุกข้างในนะตัวเองยังไม่ได้ แกะนะคะ ยัง

ให้ดูงานสร้อยก่อนขอคนละหนึ่งแชร์คุณพี่ดูนะคะ ปอกเน้นๆ
คุณพี่ อันนี้ได้เป็นสร้อยมุกขาวนะคะ เป็นขาวแบบนี้
โอ้โหเป็นไงมุกเขา
แบบกินได้อร่อยด้วย
แล้วแกะมุกกันสดคุณชนะเห็นไหม

นั่นมันมุกมุกตลก
โอ้โหเขาเล่นมุกตลกกัน
ถามว่าเล่นมุกเยอะมากจริง
เขาไม่ได้มาขายสร้อยมุกอะไรนะ
คือเขาก็มาไลฟ์สดโชว์ความสนุกสนานบันเทิง

แต่ก็แต่งตัวเรียนแบบเหมือนแม่ค้าออนไลน์ทุกวันนี้ไง

อย่างเรื่องของจังหวงจังหวัดคุณพอจะได้ไหม?

Yellow. เฮ้ยเฮ้ย mango ผิดหนึ่งนิ้วค่ะตัวเองมะม่วง
อะให้คุณชนะหนึ่งแต้มถือว่าจ
เท่ากันได้ทั้งคู่ เอาเอาเอา

นัดแบบเราสองคนอย่างนี้ไปไม่รอดครับ

ไปสิ่งที่จะอยากให้คุณชนะพูดให้ฟังต่อไป
ก็คือเรื่องราวของผัวขอร้องเมียจัดให้ใช่ไหม
เรื่องของการขอร้องกันเนี่ยคือมีสามีอยู่คนหนึ่ง
เขาเนี่ยนะอยากจะขอร้องเมียจริงก็เลยต้องร้องออกมาเป็นเพลง
ดูซิว่าเมียจะจัดให้ไหมครับ
โอ้โห ขออะไรไม่ขอ ดันขอมีเมียใหม่

นี่ไง นี่ไง โอ้โห

นั่นน่ะสิ โอ้โหเมียจัดชุดใหญ่ให้เลยทีเดียว

ให้ขอมีเมียน้อยแทน
เอ้าก็มีเมียน้อยดีกว่ามีเมียเยอะนะ
คุณหมายถึงมีเมียจำนวนน้อยคน
คนเดียวพอแล้ว อ๋อ ใช่

ผมถามตรงไปตรงมาถามตรง ได้

คุณสามีคุณเนี่ยเคยร้องเพลงขออะไรแบบนี้กับคุณไหม
อย่างนี้เลยเล่นกีต้าร้องเลยร้องเพลงแบบนี้เลยขออย่างนี้เลย

เออ ได้ได้เมียใหม่
ได้รางวัลจากดิฉันแล้วตอนนี้แอดมิดอยู่โรงพยาบาลเรียบร้อย
คุณอยากได้ไหมคะ งั้นช่วยจัดให้คุณได้เลย ไม่เอาแล้วเหรอ กลัวแล้วกลัว

นี่เป็นท่าที่สามีไทยทำไว้จะเป็นการดี
อย่างคุณตำรวจไทยคนนี้เรียกว่าไม่เคยกลัวอะไรโจรก็ไม่กลัว
แม้แต่เมียเมียไหม ไม่กลัวเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดวันหนึ่งอะพี่ แอบไปกับกิ๊ก

พี่มาเผอิญเมียพี่เอาเสื้อพี่
ไปทักพอดีเลย

เป็นคนซักผ้า โอ้โห เออก็เลยไม่กลัว

เนี่ยนะบอกเลยว่าไม่ใช่คนกลัวเมีย
เพราะเขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาทะเลาะกับเมียนะ

ยกไหว้ แล้วเมียทำไงคะ

คุกลงไปแล้วก็ยกมือยกลงไป

นึกว่าจะมีเข่าคู่นึกว่าจะมีเตะต่อยไม่นะ ไม่ต้อง

ขอบคุณเพื่อนคุณด้วยที่นำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง

ทรงผมเนี่ยมันคือเอกลักษณ์
ที่เรานั้นรักอย่างแรง

เบิ่งตรงมันก็งามอยู่ ตาตาตากับเขาแล้วคือว่ามันบ่เป็นของเขาจักอย่างหรอกครับ มันบ่เป็นของเขาจักอย่างมันบ่เป็นของเขาเด้ แล้วก็ ผม เจ็บ แต่ผมที่เจ็บมันหายเท่านั้นนะเจ็บมันก็หายแล้ว เดี๋ยวมันจะโกงเดี๋ยวมันก็ โกง เข้าเดียวเข้าเดียวเข้าเดียวเข้าเดียวตั้งแต่ตำรวจตัดไปนี่เห็น แต่ยังมารออยู่ดิห้างไปแต่ยังมารออยู่ดิ ตำรวจเอาให้ขึ้นจังหวัดเลย ผมก็รอเขาเวลา รอรอแล้วตารอแล้วได้ได้ รอแล้วครับครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เคลียร์เรียบร้อยแล้วครับ
เสียไปหกสิบบาทนะครับเพื่อจบเรื่องนี้นะครับ
โอ้ยเรื่องนี้มันยังไงล่ะคะเนี่ยคุณชนะ
คุณชิสาคุณผู้ชมอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่น
เรื่องทรงผมนี่มันเรื่องใหญ่สำหรับผู้ชายเหมือนกันนะ
โอ้เหรอคะ นี่ครับที่สภบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
น่าจะเป็นเพื่อนกันกับคุณโจชิงฉือ
โอเค มาอยู่เมืองไทยนะ
คุณตาเหมือนฟ้าเนี่ยอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วเขาไปตัดผมที่หนึ่ง
แล้วเขาบอกว่าไม่พอใจไม่พอใจช่างตัดผมให้เนี่ยมันไม่เท่ากัน
ต้องการค่าตัดผมคืนในราคาหกสิบบาท

เจ้าหน้าที่เขาก็ชี้แจงให้คุณตาฟัง
เอ้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่คุณตา
ไม่เอาอะตัดแล้วมันไม่ได้ดังใจ
ถือว่าผิดผิดที่ตกลงกันไว้
จะเอาเงินคืนให้ได้ท่าเดียว

คงเป็นค่าย้อมใจอย่างนั้นละมั้ง
รวมเป็นแปดสิบบาทเขาต้องการจำนวนนั้น
ทีนี้ทางร้อยตำรวจโทถาวรแสงจันดา
รองสารวัตรปราบปรามสภ.บ้านดุงก็เลยบอกว่า
ไกลเกลี่ยให้ตาใจอ่อนให้ตาเข้าใจก่อน
แต่ก็ยอมจ่ายเงินของตัวเองที่มีอยู่

ซึ่งต้องบอกว่าหกสิบบาทที่ ตำรวจนายนี้มีอยู่เนี่ยนะคะ
เป็นเงินที่เมียให้มาทำงาน
ถึงขั้นยอมให้เงินที่เมียให้มาหกสิบบาท

โอ้โหคุณใจมากผมยอมรับใจคุณตำรวจจริง
เรื่องนี้พอทราบไปถึงพันตำรวจเอกจามอนอันดี

ก็เห็นถึงความสำคัญของการให้บริการประชาชน
แล้วก็ให้เรื่องนี้จบลงด้วยดี
ก็เลยมอบรางวัลให้เป็นสินน้ำใจให้

ง่ายชื่นชมจริงทีมงานคู่กัดสะบัดข่าว
เลยเดินทางไปหาคุณตาหวนฟะเลยค่ะ
คุณตาก็เลยให้สัมภาษณ์
บอกว่าตาเนี่ยตัดผมทรงรองทรงสูง

อ๋อ อ่า ช่างเขาก็ตัดดีทุกอย่างแหละ
แต่ตาดูแล้วเนี่ยมันหล่อไม่เท่ากัน
คือผมให้ดูเปรียบเทียบสิ่งที่คุณตาเขาออเดอร์

หรือบอกกับทางช่างตัดผมไปว่า

ขณะที่เมื่อตัดออกมาแล้ว

แต่ถามว่าช่างเขาทำเต็มที่ไหม

ก่อนที่จะไปถามว่าช่างเขาว่ายังไง

ตาตาตา
ไปตัดทรงอะไร ทรงทรงนี่แหละทรงแม็กนี่แหละ
ตรงนี้เลยใช่ไหม

ไม่ได้แก้ตัวไม่ได้ถ้าแก้ตัวคืออะไร

เขาผมเสียเงินแล้วเขาทำให้ เอางี้แล้วกัน

เข้าใจเท่าไหร่หรอกว่าทรงแม็กคืออะไร
ไม่รู้เป็นเป็นแม็กซ์อะไรสักอย่างก็ว่ากันไปเนาะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝั่งหนึ่ง

ไปถามแล้วช่างตัดผมเล่าว่าคุณตามาขอตัดทรงนี้จริง
ตัดทรงแบบเป็นทรงรองทรงอย่างในผู้รูปนั่นแหละ
ทีนี้ตัวคุณช่างตัดผมเนี่ยก็สังเกตแล้วว่าคุณตาไม่ค่อยมีผมแล้ว

พอตัดเสร็จคุณตาส่องกระจกบอกว่า

ก็ยังชมช่างอีกว่าฝีมือเยี่ยม
จากนั้นคุณตายื่นแบงค์ร้อยให้ตัวช่างก็ทอนให้สี่สิบ

คุณตายื่นคืนให้อีกยี่สิบบอก

แล้วก็บอกกับพี่ช่างตัดผมว่า
บักหลาฟังตาเด้อ ตาขอเงินคืนได้บ่ โตตัดผมบ่เสมอ อืม ฮะ
กัน เอออาแปลเป็นไทยคือ นี่ช่างลุงลุงนะเอาลุงแล้วกันนะลุงขอเงินคืนได้ไหม เออ คือ
เธอน่ะตัดผมไปเท่ากัน เอ้างงสิพี่ช่างก็ง อืม
สิคะไม่เคยเจอลูกค้าแบบนี้ ก็คุยกันอยู่นานอะ แล้วช่างทำไงต่อ

ก็เลยคืนเงินให้ทั้งหมดแปดสิบบาท

เอามันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันแบบนี้
แต่ว่าตัวช่างเองก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ช่างก็บอกว่าตัวเองก็ทำเต็มที่แล้วอะ
ตามสภาพที่มันควรจะเป็นให้ได้แล้ว
แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณตามีความสุขก็ถือว่าดีไป
แบบนี้ได้ทั้งทรงผม โอ้ยคุณตา เอาแบบนี้แล้วกัน ได้ทั้งเงิน
ก็ถือว่าทำบุญทำบุญไปแล้วกันเนาะอย่าไปคิดอะไรมาก
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเขาบอกว่า เกิดเรื่องฮือฮา
ไปเจอกับวัตถุลึกลับ กลางอากาศ อุ้ยมันคือ
มองไม่เห็นน่ะ บูไปท้าทายมาหน่อยบู อ๋ออยู่ไกลอยู่ไกล

งงเขาว่ากันว่ามันคือวัตถุลึกลับ
เป็นวัตถุสีดำทรงเป็นวงรีลอยเหนือท้องฟ้าที่จังหวัดกระบี
คนที่ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้คือคุณเทพรสวงสิงห์นะครับ
คือตอนนั้นตัวเขาและเพื่อนอีกประมาณสักแปดคน
เป็นกลุ่มคนที่เล่นเครื่องบินเล็กเครื่องบินเล็กบังคับ
ก็คือเขาเรียกว่าไอ้เครื่องพารามอเตอร์นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ

เล่นกันแถวบริเวณลานข้างสำนักงานเทศบาลเมืองกระบี่ครับ

ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มเล่นเครื่องบินเล็กบังคับ
และเครื่องพารามอเตอร์ที่อยู่ในเหตุการณ์ออก
มาให้ข้อมูลกับทีมงานคู่กัดสะบัดข่าว
แล้วก็พาไปชี้จุดจุดที่เขาเห็นวัตถุประหลาดเนี่ยนะคะ
ว่ามันเป็นยังไงฟังเสียงเขาเล่าก่อนเลยละกันค่ะ
แต่ว่ามันมีลักษณะค่อนข้างใหญ่ครับ
ถ้าให้เทียบขนาดก็ประมาณ น่าจะประมาณรถบัสแหละครับ
ผม คือเรามองด้วยตาเปล่านี่เห็นชัดเลยนะเมื่อวาน

ครับมีเมื่อวานนี้ก็เห็นคนประมาณสิบกว่าคนนะครับ
ก็จากในคลิปก็ประมาณสามนาทีครับ
ไม่มีเสียงนะครับเป็นรูปร่างดำบินนะครับ
เคลื่อนที่นิ่งๆความสูงไม่ขยับขึ้นสูงนะฮะ
คือท่าทางในการบินที่อยู่บนฟ้าแบบนั้นมันแปลก
ตอนนั้นดูด้วยตาเปล่ามันค่อนข้างชัดนะ

แล้วก็เป็นวัตถุสีดำบินอยู่สูงจากพื้นประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร

เขาว่าอย่างนั้นเราเห็นอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ นาทีนู่นน่ะ

มันลอยนิ่งสักพักมันจางหายไปในอากาศ

คือเขาเชื่อนะแล้วเขายังบอกอีกว่าเมื่อสิบปีก่อน
ตัวเขาและกลุ่มเพื่อนที่เล่นเครื่องบินบังคับ

ที่บริเวณลานก่อสร้างโรงเรียนอบจกระบี
ก็อาจจะเป็นสิ่งที่พบเห็นได้
แต่ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ตอนนี้ว่ามันคืออะไร

คราวนี้พ่อตัดผมให้ลูก

ช่วงปิดเทอมปิดยาวไปหน่อยไงผมยาว
พอจะตัดอีกทีไถไปหนึ่งรอบ
เฮ้ยพ่อพังงะตกใจเกิดอะไรขึ้นกับหนังหัวลูกอะเนี่ย
แท้ละบัดนี้ของแท้ละเฮาแท้ละเนี่ย หืม ดำดำนี่เป็นดำดำเป็นจุดๆว่าแต่เมื่อเกี่ยวกับเรื่องเนี่ย เป็นเรื่อง อืม

เห็นเลย เสร็จแล้วบัดนี้ผู้สาว ได้ เออเจ็บเหรอมึงสิ

เห็นเป็นตัวตัวเลยคุณผู้ชม เห่าค่ะเห่าและ โอ้โห
ไข่เห่าเห็นไหมไข่ไข่มันขาวตาม
เส้นผมอะค่ะส่วนตัวมันดำยุบยับยุบยับอยู่ตามหนังหัว ดิฉันต้องขออภัยจริง
ยามบ่ายใครทานอะไรอยู่หรือเห็นภาพแบบนี้

ดูไม่ได้จริงแต่ต้องบอกว่ามันมีโอกาสเกิดคันเลยใช่ไหม

หลายคนมีประสบการณ์ดิฉันเองตอนเด็กก็เคยเป็นเหมือนกัน

ถ้าเป็นเด็กผู้ชายแบบนี้โกนหัวไปเลย
แล้วสระผมให้สะอาดอย่าลืมไปทำความสะอาดที่นอนหมอนมุ้งด้วย
ส่วนเด็กผู้หญิงก็ลองหาวิธีดูอาจจะเป็นวิธีโบราณ
เอาใบน้อยหนาขยำขยำหมักเอาไว้

ทีนี้พอหมักแล้วล่วงหมดเลย

เลยค่ะก็แนะนำกันไปแล้วกันคุณผู้ชม
ช่วงนี้เปิดเทอมกันแล้วจะได้ตัดผมตัดพ่อให้เรียบร้อยนะคะ

เอามาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว มาสะบัดข่าวกันต่อนะครับในช่วงนี้
ยังส่งข้อความไลน์มาคุยกันได้นะสวัสดงสวัสดีเราก็สวัสดีคุณผู้ชม

แต่ตอนนี้อยากจะคุยเรื่องของคำอธิษฐาน
คุณชนะถ้าคุณอธิษฐานขอให้แฟนคนรักของคุณทำให้ได้

ขอให้เขารักผมนานผมรักเขามาก

ฉันไม่รู้นะว่าสิ่งที่คุณขอจะเป็นจริงไหม

บ้านนี้สิคะคุณผู้ชม บ้านนี้

โอ้
โอ้โห
จาสิทธิ์ โอ้พูดปุ๊บคิดปั๊บ หล่นปุ๊บดังตุ๊บโอ้เจ็บปั๊บ โอ้โห

คุณ จะจะ อธิษฐานยังไงอะ ถึงแม้ว่าเขา จะบ่น คุณบ้าง ตามหึงหวงตามราวีนู่นนี่นั่น เออ

ดีจังเลย ผมไม่ชอบเห็นอะไรอย่างนี้เลย
เห็นคุณอธิษฐานอีกแบบนึงไม่ใช่เหรอ?

ไม่ใช่คุณอธิษฐานอะไรคล้ายแบบนี้

อยากให้เขาเจอแต่สิ่งที่ดี

คิดไม่ดีกับแฟนนะให้ผมตายดีกว่าให้ตายดีกว่า

ฟ้าร้องดินถล่มมาแล้วเนี่ยอย่าพูดอะไรพร่ำเพรื่อเข้าใจไหมเออโดยเฉพาะกับศรีภรรยาเนี่ยนะ คุณผู้ชม

สนุกสนานกันตลอดเลยทีเดียว

เรื่องของอะไรนะควรไม่ควรควรไม่ควรอะไรสักอย่าง เออยังไงล่ะ
เดี๋ยวไปดูคำตอบกันว่าเป็นอย่างไรติดตามกันเลย
ในสบัดมุกกระตุกต่อม
สวัสดีครับ ผมนชาติ
วันนี้จะชวนมาสะบัดมุกกระตุกต่อมฮายามบ่าย
เรื่องแรกเป็นเรื่องของควรหรือไม่ควร

Cut cut cut cut cut. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นก
ควรหรือเปล่า ฮะ ควรหรือเปล่ามันควร
เปล่า อ้วนอยู่
มันไม่ควรมันไม่ควร
ยังสิบ่ควรมันควรอยู่นี่

ควรอะไรมันควรอยู่ไม่ดูติดตาดู
เขาถ่ายงานอยู่มันไม่ควร
ควรไม่ควรก็ดูสิมันควรอยู่

สรุปแล้วไม่ควรมาอยู่ตรงนี้
แต่จะว่าไม่มีควันเลยก็ไม่ใช่นะครับ
ดูสิครับควันเยอะขนาดนี้
โอ้ยสรุปมันควันหรือควร
ไปหาลือกันเองนะครับคนบ้านเดียวกันแท้ๆ
จากอีสานนะครับ ลงไปกันที่ปากใต้นะครับ
ที่นั่นมีคลิปฮาๆเรียกกันว่าลักเล่นลูกทัดครับ
ฮันแน่หนูนุ้ยคิดจะจุดประทัดแกล้งคนอื่นละสิเอา
จุดแล้วรีบวางเลยครับหนูนุ้ย

ทำไมไปวางไฟแช็คแล้วลูกทัดล่ะไปไหน
โอ้ยช่วยหน่อยครับช่วยหนูนุ้ยหน่อย
วางผิดไปได้รอบนี้กระมังไม่พัง
แต่ที่พังก็หนูนุ้ยนี่แหละครับ
สรุปเหตุการณ์นี้น้องนุ้ยวางผิดอัน
สลับกันนะครับระหว่างไฟแช็กกับลูกพัด
น้องหนูดูแล้วอย่าหาทำนะครับ
คลิปนี้ดูแล้วถ้าไม่ฮา

สวัสดีครับ

หมอไม่ว่างแต่บางวันนะพออีกวันแกก็ไปอีก
พอไปเจอประตูปุ๊บแกเดินกลับบ้านเลย

แกก็เลยเลื่อนการไปหาหมอ

คงเป็นอะไรหนักไปมากกว่านี้แล้วมั้ง ไม่ได้เจอหมอ ได้สัก

แม่ชาติบอกถ้าไม่หาไปหาหมอ

ดิฉันชอบดิฉันหา

นี่ก็เล่นเองเออเองอะไรของเขานะ

คุณผู้ชมค่ะหลายคนนะดูรายการกับเรามาตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งก็นั่งชมรายการ
ส่งข้อความมาคุยกันทักทายกันหลายท่านเลย

ไม่มีชื่ออะตั้งชื่อให้หน่อยได้ไหมคะ ได้คุณ

บางคนก็บอกว่าโอ้สะบัดข่าวได้สนุกกันจริง

แบบยาวๆนะ ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันก่อน ใช่แล้วค่ะใช่ค่ะยังไม่จบนะคะช่วงหน้ากลับมาเจอสิ่งดีๆที่รอคุณผู้ชมอยู่ในรายการคู่กัดสะบัดข่าว เอาคุณผู้ชมฮะหมดเวลาของเรา

ช่วงหน้ากลับมาเจอสิ่งดีที่รอคุณผู้ชมอยู่ในรายการ
คู่กัดสวัสดิ์ข่าว
เอ้าคุณผู้ชมครับหมดเวลาของเราแล้ว
สวัสดีครับ
บอกลากันไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป